นักเรียนต่างสถาบันค่ะซึ่งก็มักจะมีปัญหากันอย่างที่เป็นข่าวอยู่บ่อยๆ
แต่สำหรับเหตุการณ์นี้เนี่ยมีสองเหตุการณ์เกิดขึ้นนะคะ
นักเรียนตีกันเป็นเพราะว่าอยู่กันคนละสถาบันทั้งสองเหตุการณ์ค่ะ
คุณผู้ชมในคลิปเนี่ยเป็นคลิปที่ผู้เห็นเหตุการณ์เขาถ่ายเอาไว้
ตรงสำแยกโรงเรียนสุขเจริญผลซอยมังกรนาคดีนาคดี
ที่สมุทรประการประมาณสักห้าโมงเย็นเมื่อวานนี้
วัยรุ่นสี่คนค่ะแต่งกายคล้ายนักเรียนช่างสองคน
ก็ถูกอีกฝ่ายหนึ่งที่ขี่รถมอเตอร์ไซค์สีน้ำเงินสวมหมวกกันน็อกเต็มใบ
เอามีดยาวฟันที่ศีรษะได้รับบาดเจ็บ
จากนั้นก็หลบหนีไปคนที่เจ็บคือผู้ชายที่สวมเสื้อขาวเนี่ยค่ะ
เจ้าของคลิปเขาบอกเขาขับผ่านโรงเรียน
นะคะแล้วเห็นว่าสองฝ่ายนี้คือเหมือนกับ เหมือนกับ มองหน้ากันอะ
แล้วอีกฝ่ายนึงก็ถามว่ามองหน้าทำไม
แล้วก็ลงรถเอามีดไปฟันที่ศีรษะกับแขนของอีกฝ่ายหนึ่ง
หลังจากนั้นก็หลบหนีไปเพื่อนที่เหลือก็ต้องพาผู้บาดเจ็บ
ขึ้นรถไปส่งโรงพยาบาลเนี่ยค่ะไปแล้วนะคะ
ผู้สื่อข่าวไปที่จุดเกิดเหตุก็พบร่องรอย
เป็นเศษกระจกแตกและคราบเลือดจำนวนมาก
วินมอเตอร์ไซค์แถวนั้นเนี่ยให้ข้อมูลบอกว่า
มีการขี่มอเตอร์ไซค์มาฝั่งละคันซ้อนท้ายกันมา

หันมาอีกทีก็มีการลงมือฟันกันแล้วค่ะ
คนแถวนั้นเนี่ยยังตะโกนห้ามอยู่เลยค่ะ
แต่ว่าผู้ก่อเหตุก็หลบหนีไปแล้วค่ะ

ไม่รู้มันก็เห็นคนเลยตีแกโอ้ยหยุดหยุดมันก็เลยหนี

นั่นแหละเห็นประมาณขนาดเนี้ย

อันนั้นคือตอน๕โมงเย็น
อันนี้คืออีกคลิปหนึ่งตอนห้าโมงสิบเจ็ดนาที
วันเดียวกันอยู่ที่ซอยทรัพย์บุญชัย ยี่สิบแปด ค่ะ
เนี่ยค่ะก็ไปเจอกับผู้เสียหาย

ซ้อนท้ายกันมานะคะแล้วก็มีการลงจากรถ
ถือมีดไปฟันนักเรียนอีกกลุ่มหนึ่ง
แล้วหลังจากนั้นก็ทิ้งมอเตอร์ไซค์
วิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางท่ามกลางความแตกตื่นของชาวบ้านค่ะ

ไล่เลี่ยกันสถานที่ก็ไม่ได้ต่างกันนะคะอยู่สมุทรปราการ
พอเอามาเปรียบเทียบกันเนี่ยคุณผู้ชมคะสังเกตเสื้อผ้าที่สวมใส่
สังเกตรถมอเตอร์ไซค์ที่เขาขี่ นะคะใช่ใช่ไหม
คือเขาบอกว่าเป็นกลุ่มเดียวกันเลยค่ะ นะคะเอ่อ นั่นไง
เป็นกลุ่มเดียวกับที่ก่อเหตุที่จุดแรกเพราะว่ามอเตอร์ไซค์การแต่งตัวคล้ายกัน
ซึ่งตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าทำไมเขาต้องไปก่อเหตุในลักษณะแบบนี้
เดี๋ยวตำรวจก็จะติดตามตัวมาดำเนินคดีต่อไปค่ะ
เพราะว่าภาพเนี่ยก็ค่อนข้างชัดเจนนะคะในทั้งสองจุดที่ก่อเหตุค่ะ
ตีกันเป็นมื้อเหมือนกินข้าวเลยคุณผู้ชม